ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเดี๋ยวจะพาไปดูลิเก
ศิลปะการแสดง

ส่งสำเนียงเสียงหวานแหวว
คุณชนะมาแล้วนะแฟนจ๋า ตึงตึงตึ
วันนี้มาไม่ธรรมดา
อ่าไม่ธรรมดาเออเอ้ยไม่ธรรมดา

เดี๋ยวนะมันจบยังไงตอนนี้

กำลังจะรำแต่แต่ต้องเต้นใช่ไหมยังไงนะคุณคะ
ผมลิเกไม่เป็นแต่คนนี้ลิเกได้สุดยอด
แล้วที่สำคัญมางานแข่งเรือมาพากเรือด้วย
โอ้โหดูลิเกเขาภาคเรือเป็นยังไงฮะ
กว่าจะพากจบเรือถึงแล้วมั้ง
นี่
น้องใบตองอย่าได้ดูถูกลิเก ค่ะโอ้โอ้โฮ
เร็วก็ได้เร่งจังหวะก็ได้
ดูลีลาสุดยอดเลยครับ
เห็นพี่เขาร้องลิเกแบบนี้นะครับ

นี่เป็นการพากแข่งเรือ
พื้นบ้านในการแข่งขันเรือโปงประเพณี
ท้องถิ่นที่เขาจัดขึ้นที่วัดวังน้ำเย็น
ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ค่ะ

มีหลายไซส์เลยนะคะสองฝีพายสามฝีพายมาหมดเลย

ก็ให้พี่คนนี้แต่งลิเกมาร้องลำลิเกด้วย
มาพากเรือด้วยโอ้โห
เรียกได้ว่าทูอินวันจัดไปครบเลยนะครับ

สร้างบรรยากาศความสนุกสนานให้กับชาวบ้าน
ที่เขามารอตรงฝั่งสองฝั่งฝากน้ำเนี่ยนะครับ
โหเอ้าเห็นแบบนี้แล้ว

อยากจะให้ดูลีลาในการร้องลิเกด้วย
ไหนได้ดูการพากเรือไปแล้ว
พี่เขาร้องลิเกเป็นยังไงไปลองฟัง
อยฮะ มีไหม?

เสียงหวานแหวว
ลิเกคนนี้ต้องไปแล้ว

พร้อมแล้วเหรอ อ้าวพร้อมแล้วพร้อมแล้วเอาไปฟังเขา ร้องลิเกหน่อยฮะ อะไปฟังลิเกกัน หน่อยดีกว่าค่ะ
นี่เป็นไงพี่เขานี่เป็นไฮไลท์ของจริง
เสียงนี่หวานมากเลยนะไม่ต้องโรยน้ำตาลเลย